โตต้าไทยลีกก่อนที่จะเบรกให้กับทีมชาติลงแข่งขันนะครับ
บุรีรำฟอร์มยังคงยอดเยี่ยมครับ
ถือว่าออกสตาร์ทฤดูการนี้ได้อย่างดุดันนะครับ

อินทรัตน์ผู้สาประตูทีมเยือนปัดออกมา

โอ้โหอยู่ตรงไหนบอลมาเข้าทางแล้วนี่ครับ
ถ้าดีใจเตรียมแว่นมาด้วยครับ

จากนั้นนาทีสี่สิบครับ
เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับสองคนแต่เอาไม่อยู่ครับ

เก็บเพิ่มเป็นสิบหกคะแนนรั้งจ่าฝูงต่อไปครับ
ส่วนอีกคู่เป็นการพบกันของสองทีมน้องใหม่

มาดียุฟวิรัมเทคตัวขึ้นมง หนึ่งศูนย์ ครับในช่วง
ครึ่งแรก บุกมานำก่อนนะครับทางชัยนาท
จากนั้นครับนาทีห้าสิบสี่แอร์ฟอร์สนะครับ
วางบอลยาวพรเทพจันไข่ของชัยนาธมงสกัดไม่ขาดแล้ว
เป็นเลียโดอาซัมซาวจัดการครับ ตีลังกายิงเข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ

บอลยาวนี่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับคือจะหม่งไปให้เพื่อนนะครับ
แต่ลูกนี้ก็เสี่ยงเกินไปครับแล้วอาซัมเดาอาซัมซัมเด็ดขาดมาก
จากนั้นครับนาทีเจ็ดสิบเลนันมาเกสชิงเหลี่ยมกับแนวรับ
ก่อนที่จะได้จังหวะยิงเข้าไปครับแอร์ฟอร์สแซงนำสองต่อหนึ่ง
แฟนบอลเจ้าบ้านเนี่ยคิดว่ามาแน่ครับสามคะแนนแรกแต่ว่านาทีเจ็ดสิบสอง
แล้วมีการปะทะกันในเขตโทษพุทธศิลป์ครับ
ขัดขวางการเล่นก่อนที่แบกดาอองรีครับจะสังหารเข้าไปสองต่อสอง
จบเกมด้วยการแบ่งแต้มครับทำให้ทั้งคู่นั้นยังไม่ชนะใครต่อไป
แอร์ฟอร์สมีหนึ่งคะแนนแรกนะครับรั้งอันดับสุดท้าย
ส่วนชายนาฏมีสองแต้มอยู่ที่สิบเจ็ดตามเดิมครับ
ผลอีกสองคู่โปรลิสเทโรนะครับแพ้ชมบุรีศูนย์ต่อหนึ่ง
เทโรแพ้สามนัดรวดนะครับทั้งที่เล่นในบ้าน
แล้วก็ราชบุรีครับ ชนะทางนครราชศรีมาไปสามต่อศูนย์ครับ
เจี๊ยบสมชายมาวิลัยประเดิมคว้าชัยนะครับ
ในการเข้ามาคุมทีมแทนที่ทางเรเดอร์เซียชั่วคราวนะครับ
หลังจากที่เพิ่งจะแยกทางกับทางราชบุรีไปสำหรับทางโค้ชใหม่อย่างเรเน่เดอร์ไซเยียนะครับ